เตือนภัยกันต่อนะคะกับเหตุการณ์นี้ค่ะ จุดพลุไฟค่ะคือเล่นกันไง
ใกล้เสาไฟฟ้าแล้วใกล้สายไฟฟ้าด้วยซึ่งมันอันตรายมากๆ
เราเอาภาพมาให้ดูแล้วคือจะต้องนั่งหวาดเสียวไปพร้อมๆกันค่ะ
เนี่ยเห็นไหมคะน่ากลัวไหม น่ากลัวมากๆเลย หนีไปภูเขาไฟระเบิด
แล้วช่วงนี้มีงานประจำปีเยอะเลยก็ต้องเอามาให้ดูแบบนี้
ว่ามันอันตรายนะอย่าหาทำนะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่มันเสี่ยงมากๆเลย
ซึ่งเขาบอกว่าหนีไปวิหนีไป เอาอีกแล้วประโยคยอดฮิต
อันตรายอยู่นะมันใกล้เสาไฟนะ ไม่เออใช่ใช่มันเหมือนไปจุดตรงบริเวณที่แบบ
มีสายไฟอยู่ตรงนั้นด้วยอะ อ่าอันนี้ไม่ปลอดภัยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่งาน
ถ้าเป็นคำเหนือนะเขาบอกว่า ป่าเวนียี่เป็งละกรลำปาง
คนที่อยู่พังภาคเหนือลองลองพูดมาให้เราได้ฟังหน่อยได้ไหม
ป๋า และก่อลำปางเจ้า แล้วอาจจะไม่สำเนียงเป๊ะๆนะ
หรือว่าประเพณียี่เป็งนครลำปางนั่นเองนะคะ
บริเวณสวนสาธารณะหนองกระทิงจังหวัดลำปาง
เทศกาลประเพณีก็สำคัญนะ
แต่การเลือกสถานที่จุดพลุก็สำคัญเหมือนกันค่ะ
พลุที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ยทั้งพุ่งขึ้นสูงกว่าสายไฟเลยแล้ว
กระจายเป็นวงกว้างเลยนะแถมใกล้เสาไฟฟ้า
มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอันตรายเผื่อว่าเกิดไฟฟ้าแบบ
คือมันโดนความร้อนแล้วมันแบบระเบิดขึ้นมาทำยังไง
สายไฟเสียหายขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะ

แต่เรามาลองตั้งข้อสังเกตไหมพี่ฝน
พลุไฟที่มันพุ่งได้เยอะได้สูงขนาดนี้
คนธรรมดาทั่วไปจะมาจุดเองได้ป่ะ อ๋อ
ก็ต้องต้องคนที่
แต่ถ้าเป็นหน่วยงานที่เขาจัดงานอยู่แล้ว
ผมเชื่อว่าเขาต้องมีการวางแผนอย่างดี
ไม่น่าจะไปจุดใกล้กับเสาไฟแบบนี้
ใช่ค่ะอันนี้น่าจะเป็นการจุดเล่นหรือเปล่า
คือฝนเคยเห็นมันเป็นโอ่งลักษณะเหมือนเป็นโอ่ง

แต่ถ้าคนทั่วไปเวลาไปซื้อไอ้ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท

จริงของฝนเล่นไอ้เนี่ยไอ้ดอกไม้ไฟเราก็สุดแล้ว

ชอบเล่นแบบนั้นแค่นั้น อันนี้มันรู้สึกว่ามันอันตรายเกินไป

ก็ระมัดระวังในการเล่นสักนิดนึงนะคะ
ซึ่งที่สำคัญเราบอกว่าบริเวณต้องเราต้องอยู่ห่างจากจุดที่มันแบบเป็นจุดพลุเนี่ย

แต่เอาง่ายนะผมว่าถ้าไม่อยากให้มีปัญหาพวกนี้

อย่าไปให้ประชาชนคนทั่วไปจุดพลุ
ให้หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องและขออนุญาตจริงจังดีกว่า

คือโยนไม่ทันมือแตกเลย
ถูกต้องความอันตรายที่มันจะเกิดขึ้น
จากการเล่นผู้ไฟแบบผิดวิธี
สำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ